คุณผู้ชมครับคนเราเป็นผัวเมียกันต้องช่วยกันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว
แต่ว่ามีผัวเมียคู่หนึ่งเขาทำมาหากินสร้างตัวด้วยการเป็นโจร
ช่วยกันเป็นโจรในการขโมยของชาวบ้านทนไม่ไหว
ตำรวจยังจับไม่ได้ตามให้นักสืบจ้างกันเองเลยนะ
ลงขันให้นักสืบตามไปดูซิว่าพฤติกรรมเป็นยังไง
แล้วพอเจอปุ๊บแจ้งตำรวจตามไปจับกลุ่มคาบ้านของกลางสองร้อยกว่ารายการ
โอ้โหในห้องเนี่ยแม้กระทั่งครกเนี่ย
นี่คุณไอ้คำว่าผัวหาบเมียคอนเนี่ยมันใช้ได้แต่มันใช้กับกรณีนี้ไม่ได้นะ

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชนะนำหมายค้นของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งอยู่ในบ้านเช่านะฮะในซอยกะโรมสิบเอ็ดถนนกะโรมนะฮะ
ตำบลโพเสด็จก็มีนายสนทยาเอียดสุดอายุสี่สิบสี่ปีอันนี้เป็นผัวนะครับ
แล้วก็ดังสาอุรายวัลจันเมธาอายุ๓๗อันนี้ก็เป็นเมียเป็นผัวเมียกันอยู่ด้วยกันนะเพราะว่ามีผู้เสียหายหลายถูกโจรก็บอกว่าโจรสองผัวเมียนี่แหละขโมยของเขาบ่อยเหลือเกินก็เลยลงขันจ้างนักสืบสืบกันเองจนรู้ตัวว่าเป็นใครและอยู่ที่ไหนการตรวจค้นไปพบสิ่งของของกลางจำนวนมากถังแก๊สก็เอ
ผู้ต่างหาก็นำไปใส่ถุงดำซุกซ่อนไว้ใต้ผู้ไม้หลังกำแพงบ้านทั้งหมดถ้ามวลนับได้เนี่ย๒๐๐กว่ารายการเพื่อนบ้านบอกว่าพฤติกรรมของผัวเมียคู่นี้นะน่าสงสัยมากมาเช่าบ้านอยู่แต่เอ๊ะทำไมไม่เห็นไปทำงานเลยไม่ใส่ชุดทำงานไม่เห็นออกไปทำงานเลยนะแล้วก็ไม่สูงสินกับใครกลางวันอยู่ในห้องกันสองคนพอกลางคืนขี่รถพ่วง
ออกไปหายไปกลับมาก็เช้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เห็นเขา มีผู้ชายครับไป ข้างนอกนะพารถพ่วงข้างไปข้างนอกแต่ประมาณช่วงห้าทุ่มเข้ากลับมาตอนออกไปไม่มีของแต่เข้ากลับมาคือมีของมีพัดลมมีหม้ออะไร เข้ามาแต่พอกลางคืนนี้คือเขาจะรู้สึกออกไปข้างนอกแต่กลางวันนี้เขาจะนอนเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน
กลางวันนอนกลางคืนออกไปรถเปล่าแต่กลับมามีของเต็มรถ นะฮะต่อมาครับสนธยาคือฝ่ายผัวเนี่ยรับสารภาพของทั้งหมดเนี่ยมาจากการขโมยเขา ค่ะ
นะทรัพย์สินที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็นำไปจำนำที่โรงรับจำนำทั้งของรัฐของเอกชน บางส่วนนำไปขายถูกๆเอาเงินมาใช้ สาเหตุที่ทำตอนแรกทำงานอยู่เขียงหมู แต่ถูกออกจากงานมาหนึ่งปีแล้ว ประกอบกับภรรยาเองก็ติดยา
ก็ไม่มีเงินทำยังไงดีล่ะอ้าวช่วยกันผัวหักเมียคอนเป็นโจรซะเลยนะฮะสุดท้ายไปไม่รอดถูกจับได้คาหนังคาเขาเลยนะครับ